แม่เขาบอกก่อนขึ้นชกบอกว่าขอทำเพื่อลูกเลยครับ
ฟ้าสั่งนี่แหละครับคนที่มีลูกมีครอบครัวแล้วดูความรับผิดชอบของเขาครับ

เอาเอาโดนลำตัวเป็นยังไง
ดูครับฟ้าสั่งเบียดเลยครับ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
ออกอาการให้เห็นเลยครับ ซูซานได้ที แต่ฟ้าสั่งพยายามจะลุย พยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัว
โอ้ปูซานเป่าปากเหมือนกันครับเจอรุ่นพี่แข็งโป๊กแบบนี้ครับ
ไม่ยอมอะไรง่ายครับซ้ายยาวแทงซ้าย

ไม่มีใครยอมใครพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัว

แม่กรรมการไล่ปูซานเข้ามุมนับเลยครับ
โอ้โหโดนชุดนี้เข้าไปครับ
กรรมการชัยนาทหารวิเศษต้องนับเจ้า
ทางด้านฟ้าสั่งเลยครับ
เอาละครับ ยังไม่ยอมครับยังไม่ยอม
แทงด้วยซ้ายบวกหมัดบวกหมัดนี่แหละครับ
โอ้โหปักหลักสดกันเลยครับ
มัดซ้ายกับหมัดขวาเจอศอกขวาศอกซ้ายครับโอ้
โอ้โหแต่กรรมการครับตัดสินเลยครับ

โอ้โห นี่แหละครับหลวมครับ
จังหวะเสียนับหวังจะทวงคืน
หลวมเข้ามาเจอศอกบวกเลยครับ
โอ้โหแต่วันนี้ต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจครับ
ของทางด้านฟ้าสั่งสิทธิ์ลุงแดงครับ
สู้ได้อย่างเต็มที่แล้วครับ

นี่ครับพยายามจะกดมาแทงครับหลวมเข้ามาครับ
แม่พอต้องบอกว่ามวยเป็นรองครับ
สถานการณ์บนเวทีเป็นรองก็ต้องเร่ง
พอเร่งครับเจอรูปร่างสูงยาวของฟูซานดักเอาไว้แบบนี้แหละครับ
ต้องบอกว่าพอเร่งปั๊บเข้าทางของปูซานเลยครับ
ดูครับทิ้งด้วยหมัดซ้ายทิ้งด้วยหมัดซ้าย
ขยับมาวางแข้งซ้ายเตะเลี้ยวเลยครับ
แล้วกระโดดเข่าลอยใส่สวยงามจริงครับดอกนี้
นี่ครับอัดเข้ามาครับแล้วบวกเลยครับ
เดี๋ยวดูครับอีกมุมหนึ่งครับโอ้โห
แล้วเด้งกระดอนคาเชือกเลยครับ